ตรวจไปตรวจมาจะไปยึดยำยำมะม่วง
กับยำปูม้า ถูกต้อง เป็นของกลาง ค่ะ
แต่ว่าเราสอบถามทางตำรวจให้แล้วนะฮะท่านดูคลิปก่อนดูคลิปก่อนนะครับ

ยืนยันชัดเจนว่ามาจากหนึ่งเก้าหนึ่ง นะฮะ มาเจอการทำผิดซึ่งหน้าเกี่ยวกับเรื่องของ ค่ะ

ที่ไม่มีใบอนุญาต ส่วนแม่ค้าคนนี้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยเธอบอกว่า โอ้โหเนี่ย
ไปจับแล้วก็ไปยึดขนมครกฝั่งตรงข้ามมา แล้วมาจับแบบนี้หลายครั้ง
บอกให้เอายำปูม้ายำมะม่วงใส่ถุงไปเจอกันที่สอนอห้วยขวาง แล้วเดี๋ยวก็ไปปรับ
อะไรที่นู่นอย่างนี้มันเหมือนกับรีดไถกันหรือเปล่า นี่นะฮะ แม่ค้าร้านยำนะครับ
แถวห้วยขวางนะครับท่านผู้ชมครับ เธอก็ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานตรงนี้นะ
เอาไปโพสต์ ลงเฟซบุ๊กด้วยนะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปที่ร้านยำแห่งนี้นะฮะ
ตามที่ปรากฏอยู่ในโพสต์ในเฟซบุ๊กที่เขามีพิกัดของร้านนี้อยู่นะครับ
ห้วยขวางวันนี้ร้านปิดครับ ร้านนี้ฮะ ยำแซ่บจี๊ดจ๊าดเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ครับ
ร้านปิดนะฮะไม่ได้ขายแต่เราได้โทรไปถามโทรไปคุยนะครับ
เจ้าของร้านก็คือเจ๊หวานนะที่ท่านได้ยินเสียงในคลิปอะนะฮะ
เจ๊หวานนางสาวเยาวลักษณ์วงประเสริฐ เจ๊หวานก็ยินดีจะเปิดเผยข้อมูลนะครับ
ท่านผู้ชมครับเจ๊หวานบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปสาเหตุที่ทำให้เจ๊หวานมีอารมณ์ดุเดือด
อารมณ์มันขึ้นแบบในคลิปเนี่ยเพราะความอัดอั้นตันใจ
หวานบอกว่าเจอเหตุการณ์แบบนี้บ่อยเจอบ่อยมาก
แล้วยิ่งช่วงนี้ของก็ขายไม่ได้ เพราะพิษเรื่องของเชื้อโควิด
มันก็เลยทำให้เกิดความเครียดไปใหญ่ ที่ระเบิดอารมณ์ออกมา
มันเป็นไปตามอารมณ์ที่รู้สึกแบบนั้นจริงเพราะรับไม่ได้
เจ๊หวานบอกว่าตำรวจในคลิปนะมาถึงมาบอกว่า
แรงงานลูกจ้างของเธอเนี่ยไม่มีใบอนุญาตทำงาน
ซึ่งเธอก็บอกไปแล้วว่าไม่ใช่ไม่มีใบอนุญาตทำงาน
แต่ตอนนี้เขาขยายให้ต่อใบอนุญาตได้ถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคม
ก็เลยไม่สามารถเอาใบมาแสดงให้ได้เธอไม่ได้ใช้แรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย
ตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนการทำเอกสารกับกระทรวงแรงงาน
แต่เขาขยายให้ไปทำได้ถึงสามสิบเอ็ดมีนาคมแต่ตำรวจก็ไม่ยอมนะ
บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ขายของไม่ได้ นะแล้วก็มีหลักฐานในการทำผิด
เพราะฉะนั้น ทางร้านเนี่ยที่ขายยำใช่ไหมงั้นก็เอายำปูม้าเอายำมะม่วงมา
ใส่ถุงมาเป็นหลักฐาน เธอก็เลยขึ้นเลยทีนี้
ขายของก็ไม่ให้ขายบอกใช้แรงงานผิดกฎหมายจะสั่งให้ปิดร้าน
แถมยังจะมาเอายำไปอีก แล้วร้านอื่นก็เพิ่งโดนมา
ขนมคกขนมครกก็เพิ่งโดนมันก็เลยเป็นเหตุการณ์เหมือนในคลิป เหมือนวันนั้นมันมีความเครียดเรื่องโควิดเรื่องแล้วก็ทุกวันนี้ยอดขายมันก็ตกมารวมๆมันหลายอย่างแล้วพี่ก็เคยโดนโกงเรื่องบัตรต่างด้าวอะไรอย่างนี้มาด้วยมันเหมือนมันสะสมอะแล้วร้านที่เขามาแบบขนมครกอะพี่ก็ปล่อยเช่าอยู่ที่ตรงนั้นอะ พอเขาออกพี่ก็เดือดร้อนต้องไปปล่อยที่
พี่บอกว่าครบก็คือครบมันมันไม่จบมันจะเอายำปูม้ากินฟรี
จริงๆที่โมโห ก็คือมันจะเอาของฟรีนั่นแหละพี่แบบว่ารู้สึกว่าพี่ตัวเสียเปรียบไงก็ตามในคลิปมันแหละอืม
คือจับร้านยำแล้วประมาณเป็นหลักฐานมันตลกตรงท่อนนี้ไงมันจะไปกินนั่นแหละ
สิ่งแรกเลยนะต้องถูกก่อนเราจะได้มั่นใจเวลาพูดไงทำให้ถูกต้องตามกฎหมายก่อน
แล้วก็ถ้าเราถูกเราก็ไม่จำเป็นต้องไปยอมปะ บาทเดียวก็ไม่ให้อะ อืม
แต่ต้องการฝากไปถึงบรรดาพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันที่ตอนนี้ก็ตกอยู่ในภาวะเดียวกันนะฮะ
ว่าถ้าเราทำถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่างอย่าไปกลัวอะไรนะครับ
อย่างกรณีนี้เจ๊หวานบอกว่าเจ๊หวานมั่นใจมากว่ามีหนังสืออนุญาตการทำงานของลูกจ้าง
ที่เป็นแรงงานต่างด้าวในร้านอย่างถูกต้อง ก็เลยไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น
เพราะเจ๊หวานคิดว่าแม้แต่บาทเดียวเจ๊หวานก็ไม่ควรเสีย
ไม่ควรต้องไปเสียค่าปรับอะไรยังไงทั้งสิ้นนี่นะฮะ
ท่านผู้ชมก่อนจะส่งข้อความเข้ามากันอีกเยอะแยะเรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวฟังทางตำรวจก่อน
ต้องนะฮะต้องฟังความสองฝ่าย ใช่เราถามไปนะครับ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ท่านบอกว่าตำรวจในคลิปอันนี้คือตำรวจจริงอืม
แล้วตำรวจสองนายนี้ได้ชี้แจงมาแล้วเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยบอกว่า ไม่ได้เป็นไปอย่างที่ข่าวเขาเสนอหรือว่าถูกต่อว่า
โดยตำรวจทั้งสองนายตอนนี้ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน
สอนอห้วยขวางพื้นที่เกิดเหตุแล้ว ในฐานะผู้เสียหายนะครับ
ยืนยันว่าอันนี้ตำรวจสองนายเขายืนยันนะ
ที่ท่านรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติบอกนะ
ตำรวจสองนายในคลิปเนี่ยยืนยันว่าไม่ได้ไปเบียดบัง
เอาอาหารของผู้ค้ากลับบ้าน แค่ต้องการไปตรวจสอบการทำงานของแรงงานต่างด้าว
ค่ะ ที่เหลือ ขอให้ปล่อยไปเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
อ่าแต่ทางต้นสังกัดได้สั่งตั้งกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
เพื่อความกระจ่างชัด แล้วก็ฝากบอกกับทุกท่าน
ว่าโซเชียลมีเดียจะจริงจะเท็จยังไง
ขอให้ตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนเพื่อความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อะไรประมาณอย่างเนี้ย ก็ แล้วแต่ท่านจะมองกันแล้วกันตอนนี้ ค่ะ
ใช่ เราก็ต้องรอผลการตรวจสอบของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริง
เพราะว่าเราก็ไปคุยให้ทั้งสองมุมแล้วอะ
มุมของคนที่เขาบอกเขาเป็นผู้เสียหายกับมุมของตำรวจอะเนาะ
วันไหนผลออกมาท่านบอกด้วยนะฮะจะได้เอาผลมาแจ้งให้กับประชาชน
ก็ทราบกันว่าเออตรวจสอบมาแล้วมันเป็นยังไงกันแน่ ครับ นะคะ คุณผู้ชมคะ